ดูภารกิจของกองปราบปรามครับไปจับตัวพ่อค้าปืนเถื่อนออนไลน์ยึดของกลางนะครับ
เป็นปืนแล้วก็อุปกรณ์ส่วนควบกว่าสามสิบรายการ
ซึ่งปืนเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมฮะเชื่อมโยงกับเหตุชุมนุม
เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมาด้วย
ตำรวจหลายหน่วยงานครับจับกลุ่มนายวรชาตินะครับ
อายุสี่สิบหกปีโดยกล่าวหาว่ากระทำผิดฐาน
ทำหรือมีปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในความครอบครอง
โดยไม่ได้รับอนุญาตทำหรือมีปืนที่นายทะเบียน
ไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้นะครับมีหรือยุทธภัณฑ์
ไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ทำประกอบซ่อมแซมเปลี่ยนลักษณะสั่งนำเข้าจำหน่าย
ซึ่งอาวุธหรือเครื่องกระสุนสำหรับการค้าโดยจับกลุ่มนะครับ
ภายในบ้านพักหมู่สองตะบนบ่อเกลือใต้
อำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่านนะครับ
พฤติการก็คือวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
ตำรวจกกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบปราม
เขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ
ตลอดจนการค้าขายอาวุธปืนบนโลกออนไลน์
คุณผู้ชมที่เคยสงสัยว่าทำไมปืนหาง่ายปืนหาง่ายลองดูข่าวนี้ฮะ
จากการสืบสวนครับพบว่ามีกลุ่มผู้ค้าปืนอากาศอัด
ลงรูปนะฮะเสนอขายอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆของปืนและปืนอากาศอัด
ซึ่งเป็นปืนลมที่มีแรงดันสูงครับใช้กับกระสุนหัวร่ม
โดยมีแอดมินกลุ่มใช้ชื่อว่าชอช่างลมทราบต่อมาคือ
ตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายค้น
เป็นสารจังหวัดน่านฮะ เข้าตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหา
ไปเจอของกลาง ยี่สิบแปด รายการมีอะไรบ้าง มีปืนนะครับ สาม รายการ
ส่วนควบอาวุธปืนสามรายการ ปืนอากาศอัดหกรายการ
ส่วนควบปืนอากาศอัด สิบเอ็ด รายการ เครื่องกระสุนปืน หนึ่ง รายการ
ลูกกระสุนปืนนะครับสองรายการห้าร้อยสิบนัดและอุปกรณ์อื่น
ที่ใช้กับปืนอากาศอัดอีกสองรายการครับซึ่งของกลางจากการตรวจค้นบ้าน
ผู้ต้องหานะข้างต้นนะครับ เป็นปืนและกระสุนปืนประเภทเดียวกันกับ
โดยจากการทดสอบยิงเบื้องต้นพบว่าปืนของกลางสามารถใช้งานได้จริง
และก่อให้เกิดอันตรายต่อชีวิตและร่างกายได้
ส่วนรายละเอียดเกี่ยวกับกลุ่มลูกค้าและความเชื่อมโยง
อาวุธกับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมเอาไปใช้ในการชุมนุม
อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลต่อไปครับ